คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมหน่อย
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อนุโสรีชัยสมรภูมินะครับจุดวงเวียนพอดีเลย
รถจักรยานยนต์เกี่ยวกันล้มกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยบาดเจ็บ
ต้องผ่าตัดต้องรักษาเนี่ยค่ารักษาเนี่ยประมาณสามแสนกว่าบาท
ล่าสุดคู่กรณีเพิ่งติดต่อมาเกี่ยวกับการเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
แต่เขาบอกว่าของเขาเนี่ยโอ้โหมันแพงจริงมันหนักจริง
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่นะครับ จังหวะนี้นะฮะ มีคันหนึ่งฉีกออกขวาแล้วเกี่ยวเขา
ทำเขาล้มไปสองคัน แต่ตัวเองก็ไปนู่นละ

ไปนู่นเลยนู่นลูกศรสีแดงนู่นฮะฟู๊ดไปนู่นแล้วเห็นไหม
แต่ตัวคนเจ็บเนี่ยลูกศรสีเขียวเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางพอดีนะฮะตรงนี้นะฮะ
จังหวะคันนี้นะครับ หมวกกันน็อกสีแดงเนี่ยที่ปาดหน้าเขา
เพื่อจะเข้าวงเวียนเลี้ยวไปทางฝั่งขวา แล้วทำให้คันอื่นเนี่ยเขาไปเกี่ยวกันล้มอีกนะครับ
แล้วคันนี้ก็ไปเลยนะฮะ ก็จะเห็นไว้ชัดแล้วครับ
จักรยานยนต์คันที่เขาถูกเกี่ยวจนล้มหลังจากถูกตัดหน้าไปเนี่ยซ้อนมาสองนะฮะ
ชายหญิงนะครับที่วงเวียนอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
มีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์ตัดหน้ากระทันหันแล้วก็หนีหายไปนะฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
มีอีกคันนึงก็เกี่ยวล้มไปด้วยนะ แต่ว่าคนนี้เขาเจ็บหนักสุดนะครับ
ก็คือคนที่ถูกตัดหน้าคันแรกแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยนะฮะที่เป็นฝ่ายชายคนขี่เนี่ย
บอกว่าผมเนี่ยเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์เพิ่งผ่านวิกฤตโควิดเพิ่งเริ่มจะมีงาน
โดนรถจักรยานยนต์อีกคันตัดหน้าเสียหลักล้มลงกระดูกซี่โครงกับหายปลาร้าหัก
ต้องผ่าตัด ผมจะสามารถติดตามคู่กรณีมารับผิดชอบยังไงได้บ้างครับ
ตอนนี้เครียดมาก เพราะค่ารักษาเนี่ยมันปลาไปสามแสนกว่าแล้ว
เขาก็แชร์คลิปแล้วก็โพสต์เรื่องราวเอาไว้
วันนี้เราไปคุยกับเขานะครับคนเจ็บชื่อนายเฉลิมชัยแก้วเพชร
อายุสามสิบหกปีนะครับ เป็นช่างภาพอิสระฮะช่างภาพฟรีแลนซ์
บอกว่าวันก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุเขากับแฟนก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมา
จะไปหาอะไรกินอยู่อยู่มีคู่กรณีขี่รถตัดหน้า
เพื่อจะไปทางขวาของวงเวียนเนี่ยแบบกระทันหัน
รถก็เลยเกี่ยวกันล้มตามที่เห็นในคลิป
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งก็โดนไปด้วยตอนนี้เขาก็เครียดมาก
เนื่องจากอาการบาดเจ็บเนี่ยเจ็บหนักกระดูกหายปลาร้าแตก
โครงหักสามซี่ ตอนนี้ไม่มีเงินเพียงพอในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วย
จากการประเมินเบื้องต้นของโรงพยาบาลที่เข้ารักษานะครับ
คิดเป็นเงินเนี่ยประมาณสามแสนบาททำให้เครียดมาก
เนื่องจากตอนนี้ก็ไม่มีงานทำเขาทำงานฟรีแลนซ์ไงฮะอิสระ
พอบาดเจ็บก็ไม่มีเงินเดือนนะฮะก็ไม่มีรายได้
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ครับกับแฟน ก็ไปตามถนนราชวิถี ก็ไฟเขียวพอดีออกตัว ก็ออกตัวได้แป๊บเดียวอะครับ สุดท้ายล้อหน้าก็ไปเกี่ยวกับป้ายทะเบียนของคู่ก
กรณีที่เขาตัดหน้าครับ ก็ล้มลงเสียหลักคู่กรณีก็ตามคลิปนะครับก็คือหนีไปเลย อืม ก็คือตอนนี้เออบาดแผลเป็นยังไงบ้างครับพี่ ตอนนี้ยังรู้สึกเจ็บอะครับขยับแล้วก็ยังเจ็บอยู่กระดูกไหปลาร้าหักแล้วก็บวมแล้วก็มีซี่โครงหักเหมือนมันไป เขาเรียกอะไรนะไปบีบปอด
ล่าสุดนะครับคู่กรณีที่หนีไปตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
สิงหาช่วงเย็นเย็นนะครับคุณเฉลิมชัยบอกกับเราว่า
คนที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์ตัดหน้าเขาได้โทรศัพท์ติดต่อมาหาแล้ว
ขอเจรจาเกี่ยวกับการช่วยเหลือค่าเสียหายต่างนะครับ
นัดเจอกันสอนอพญาไทยวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามนะครับ
แล้วเขาก็ได้กล่าวขอโทษในเบื้องต้นเอาไว้บอกว่าแฟนของเขาไม่ได้ตั้งใจขี่รถหนีนะ
แต่ตอนนั้นก็ตกใจ พอเกิดเหตุขี่ตัดหน้าเขาแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงล้มล้มอะไรก็ตกใจ
ก็เลยขี่รถกลับบ้านไปก่อน กลับไปถึงบ้านก็ร้องไห้แล้วก็เครียดมาก
พอเห็นข่าวว่าเออเจ็บหนักค่ารักษาเยอะอะไรเขาก็เลยติดต่อมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สอนอพญาไทยตอนบ่ายสามจะไปเจรจาครับค่ะ